ไม่เข็ด ไม่กลัว
จ๊ะนงพนีพิธีกร รายการเศรษฐี ป้ายแดงบอกมา เอา แล้ว

ที่บอกว่าไม่เข็ดก็คือเรื่องธุรกิจ
ล่าสุดนะคะพี่อ้อมอกอ้อมใจของเราไปเจอกันมานะคะ
เธอบอกเลยว่าหนูไม่เข็ดหนูไม่กลัว
หนูเตรียมทุบกระปุกลงทุนทำธุรกิจอีกครั้งแล้วค่ะ
กับธุรกิจภูวิลล่า
เจ้าตัวบอกว่าตั้งใจจะทำมาทั้งหมดห้าปีแล้วค่ะ
โดยเริ่มที่แรกคือที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะได้ทำการซื้อที่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยจะเริ่มลงมือทำในเดือนหน้าแล้วนะ
ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณหนึ่งปี
ซึ่งเจ้าตัวชวนบันเทิงไทยรัฐเรียบร้อยแล้วนะคะ
บอกว่าพี่วันไหนบวงสวงอย่าลืมเลยยกไปเลย

ใช่มันจะได้เลิกได้ใช้พวกเรามันหมานไง

ถามว่าทำไมถึงลงมือทำธุรกิจตัวนี้นะคะ
น้องจ้าบอกว่ามันลงทุนค่อนข้างสูงนะคะ

เขาก็อุดมสมบูรณ์ คือล่าสุดที่พี่ไปมาไปไป
เพื่อนนะโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะเลยล่ะค่ะพอเจอพระอาจารย์เสร็จปุ๊บนะคะท่านทักบอกว่าจะทำธุรกิจตัวนี้นะคะก็แบบว่าต้องทำแล้วก็ขายไปเลยดีกว่าเอาเป็นว่าไปฟังเสียงน้องซ่ากันเลยค่ะ ค่ะพูลวิลล่าเนี่ยก็ เป็นความฝัน เป็นความฝันเป็นเหมือนเหมือนปมเล็กๆที่เราแบบว่าเคยมีบ้านหลังเล็กๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมีบ้านหลังใหญ่
พอมีบ้านหลังหลังใหญ่พอมีบ้านหลังใหญ่เสร็จปุ๊บอยากมีหลายหลังอะมันเป็นปมปมไปอะเราเป็นสายมูเนาะเรา
พอเรามาเจอพระอาจารย์ทักปุ๊บ เราทำขายเลย เราทำขายเลย อย่างที่พระอาจารย์ทักเลยว่าที่ตรงเนี้ยดีนะ แต่คือจ๊ะเนี่ย ต้องไปร้องเพลงต้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเวลาดูหรอก
อืมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือที่โดนโกงมาทั้งหมดเนี่ยนะ เป็นประสบการณ์สุดๆสุดๆเหมือนแบบว่าประสบการณ์ครั้งที่หนึ่งประสบการณ์ครั้งที่สอง
ประสบการณ์อะค่าที่โดนที่เรียนประสบการณ์ไปอะเหมือนสร้างโรงเรียนได้
เอาล่ะเฮงแล้วกันเด้อสาธุ